เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยประเด็นร้อนที่ขยายผลนะครับจากกรณีของการไปจอดรถขวางหน้าบ้านของคุณป้าที่ย่านตลาดสวนหลวง
นะครับแต่ว่าที่สุดแล้วเรื่องนี้ได้ขยายผลต่อเนื่องไปถึงเรื่องของตลาดที่อยู่ลายรอบบ้านของคุณป้าที่ย่านสวนหลวงรเก้า
เป็นปัญหาต่อเนื่องยาวนานมานานนับสิบปีนะครับ
เรื่องของการจอดรถขวางหน้าบ้านและมีการทุบรถนั้นเป็นส่วนหนึ่งของคดี
แต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นบริเวณพื้นที่ทั้งหมดนั้นมีอย่างไรนะครับที่มาที่ไปเป็นอย่างไร
ประเด็นนี้เราไปติดตามจากรายงานครับ
เริ่มต้นเรื่องคนตระกูลแสงหยกตระการนำโดยนางสาวบุญศรีนางสาวรัตนฉัตรพร้อมเพื่อนบ้าน
มาจอดรถขวางหน้าบ้านเหตุเกิดเมื่อวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เพราะก่อนที่จะลงมือนั้นได้พยายามตามหาเจ้าของรถและขอความช่วยเหลือจากตำรวจ
แต่ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่มายังจุดเกิดเหตุ

เจ้าของรถก็ยังไม่มาจึงตัดสินใจลงมือ
พร้อมยืนยันว่าเรื่องนี้ต้องทนทุกข์มากว่า สิบ ปี
เนื่องจากรอบบ้านมีแต่ตลาดนัด
ผู้ที่มาถึงเนี่ยเขาบอกว่า
เขาได้ยินเสียงแตรนานแล้ว เสียงแตรเนี่ยนานแล้ว
แต่ว่ายังซื้อของไม่เสร็จ
เป็นคำพูดเดียวกันเลยแล้วคุณจะไม่โกรธเหรอฮะ
แล้วเขายังไม่ขยับรถอีกนะคะ
พอมาถึงไม่ขยับรถนะเป็นอีกครึ่งชั่วโมง
แล้วยังยืนอยู่เนี่ยดิฉันก็กดแตรอีกเพื่อจะออกไป
อันนี้คือเหตุการณ์ทีนี้เมื่อเราได้รับการคุ้มครอง
จากสารปกครองถึงสองครั้ง
แล้วจากการที่ผู้ว่ากอทมสำนักงานเขตประเวท
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ละเว้นในการปฏิบัติหน้าที่
ปล่อยให้เราได้รับความทุกข์ทรมานเป็นเวลาถึงเกือบสิบปีอย่างนี้เนี่ย
ส่วนกรณีที่จะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากการทำลายรถ
เจ้าของบ้านยืนยันให้ไปร้องเรียนกับทางกรุงเทพมหานคร
และผู้อำนวยการเขตประเวศ ซึ่งเป็นผู้ที่อนุญาตให้สร้างตลาดนี้ขึ้นมา
เจ้าของบ้านเผยด้วยว่าที่ผ่านมาครอบครัวได้รับความเดือดร้อน
จากตลาดและลูกค้าที่มาซื้อของ ทั้งเรื่องการส่งเสียงดังรบกวน
ความสะอาด การบุกรุกทำลายข้าวของ
ครอบครัวจึงดำเนินการฟ้องร้องศาลปกครองกลาง ซึ่งศาลมีคำสั่งคุ้มครอง
และให้สำนักงานเขตประเวศเป็นผู้ดำเนินการ
แต่ปัญหาดังกล่าวสำนักงานเขตประเวศก็ไม่สามารถจัดการได้
ครอบครัวจึงนำป้ายมาติดหน้าบ้านไว้
ส่วนข้อหาที่ถูกพนักงานสอบสวนสนประเวศนำมาติดที่หน้าบ้าน

ขณะนี้ยังไม่ได้เดินทางเข้าให้ปากคำ
ต้องรอปรึกษาทนายความส่วนตัวก่อนว่าจะดำเนินการอย่างไร

ได้โพสต์ภาพที่ถ่ายบริเวณรอบบ้านป้าเอาไว้อย่างน่าสนใจ

นี่คือภาพเก่าที่ทำให้คุณป้าต้องทำแบบนี้
ดูแล้วเข้าใจเจ้าของบ้านและคนเดินบนทางเท้าเลย
โดยในภาพจะเห็นว่ารอบบ้านเต็มไปด้วยการตั้งร้านขายของ
ชนิดแน่นขนาดจนมองไม่เห็นทางเข้าออกแบบแนบชิดติดริมรั้ว
ไม่เท่านั้นยังมีรถจอดขวางทาง
รวมทั้งคนที่เดินบนทางเท้าต้องเลี่ยงลงมาเดินบนพื้นถนน
เนื่องจากไม่มีที่ให้เดินอีกด้วย
ด้านนายธนสิทธิ์เมษพันธ์เมือง
ผู้อำนวยการเขตประเวศได้เผยแนวทางการแก้ไขปัญหาในเบื้องต้น
โดยจะเรียกเจ้าของตลาดมาพูดคุย
เพื่อขอความร่วมมือไม่ให้เก็บค่าที่จอดรถ
ซึ่งจะเริ่มต้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
และจะให้ตลาดหามาตรการดูแลเรื่องการจอดรถให้เป็นระเบียบต่อไป
ตลาดก็รวมเงินกันจ้างรอปภขึ้นมาเป็นเงินของตลาดเองนะฮะ
ไปดูแลหน้าบ้านคุณป้าเขา
ว่าถ้าใครมาโดยเฉพาะเลยถ้าใครจะมาจอดเนี่ย
ก็ขอความร่วมมือไปจอดตรงนู้นนะครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่าพูดไม่เชื่อก็เอาคลิปให้ดูนะฮะก็
ก็ลองดูว่าเขาก็น่าที่จะ น่าจะให้ความร่วมมือ
เมื่อมาดูในข้อกฎหมายทนายเกิดผลแก้วเกิด
ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวไว้อย่างน่าสนใจ
โดยระบุว่าการจอดรถหน้าบ้านคนอื่นนั้น
แม้ว่าถนนจะเป็นทางสาธารณะซึ่งใครก็มีสิทธิ์
แต่ก็ต้องใช้สิทธิ์บนพื้นฐานของกฎหมาย
ไม่รบกวนสิทธิ์ของผู้อื่นเช่นกัน
ในกรณีการจอดรถขวางหน้าบ้านคนอื่น
หรือแม้กระทั่งการจอดขวางทางในลานจอดรถในห้างสรรพสินค้า
ก็ถือว่าเป็นการกระทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนรำคาญ
เพราะไม่สามารถนำรถเข้าออกจากบ้านหรือออกจากลานจอดรถไม่ได้
ส่วนข้ออ้างที่บอกว่าถนนหน้าบ้านเป็นถนนสาธารณะนั้น

เนื่องจากเจ้าของรถใช้สิทธิไปก่อความเดือดร้อนให้ผู้อื่น
ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจถึงความเสียหายนั้น

จึงถือว่ากระทำความผิดฐานก่อความเดือดร้อนรำคาญใจ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสิบเก้า
มีโทษจำคุกหนึ่งเดือนปรับ หนึ่งหมื่น บาท
ส่วนกรณีเจ้าของบ้านนำขวานไปทุบรถทนายเกิดผลชี้ว่า
เจ้าของบ้านก็ไม่มีสิทธิใช้กำลังทำลายทรัพย์สินของบุคคลอื่นโดยพละการ
และหากกระทำก็ย่อมมีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ตามกฎหมายอาญาเช่นกัน